มาดูเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยนะครับ
ผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบสี่ปีก็ถือว่าเป็นวัยกลางคนนะครับ
กำลังยืนจ่ายค่างวดรถในบริษัทลิสซิ่งแห่งหนึ่งของขอนแก่นนั่นแหละค่ะ
ปรากฏว่าเกิดอาการชักเกร็งหัวใจหยุดเต้นล้มฟุบลงไปกับพื้นเลยนะคะ
ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดร้อนสักประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ตั้งอยู่บริเวณถนนหน้าเมืองเขตเทศบาลเมืองมันจาคีรี
อำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่กู้ชีพโรงพยาบาลมันจาคิรี
กำลังช่วยกันปั๊มหัวใจผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือชื่อว่าคุณสมเกียจคำงามอายุ สี่สิบสี่ ปี
หลังจากที่เขาอาการคือหัวใจหยุดเต้นอย่างกระทันหัน
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
แต่หัวใจก็ไม่กลับมาเต้นตามปกติ
สุดท้ายตัดสินใจนำตัวคนที่ประสบเหตุ
ส่งโรงพยาบาลอย่างทุลักทุเลแบบนี้
แล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทีนี้ไปถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสมเกียจก็เป็นลูกค้าประจำ
เดินทางมาจ่ายค่างวดรถแบบนี้เป็นปกติ
ระหว่างนั่งรอทำรายการจู่เขาก็เกิดอาการชักเกร็ง
ตกลงจากเก้าอี้ไปนอนลงกับพื้น
พอไปตรวจสอบชีพจรพบว่าหัวใจหยุดเต้นแล้ว
จึงรีบโทรศัพท์ไปแจ้งหน่วยกู้ชีพให้มาช่วยเป็นการด่วนนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับสอบถามญาติของนายสมเกียจ
ก็บอกว่าผู้ตายไม่มีโรคประจำตัวนะ
คาดว่าจะเกิดจากอาการหัวใจล้มเหลว
เบื้องต้นได้นำศพไปให้แพทย์เนี่ย
ตรวจชนะสูตรหาสาเหตุของการตายอีกครั้ง
ก่อนที่จะมอบให้ญาตินำกลับไป
บำเพ็ญกุศลตามศาสนาที่บ้านต่อไปค่ะ